ตอนนี้การสื่อสารผ่านโลกโซเชียลเป็นสิ่งที่หลายภาคการเมืองในไทยให้ความสำคัญแล้วก็ใช้เป็นกลยุทธ์นะครับ
อย่างเช่นการประชุมสภาผู้แทนรัษฎรในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาจะพบว่าเนื้อหาในการประชุมนั้นถูกถ่ายทอดผ่านโลกโซเชียลอย่างทันทีทันใด

หากมีการทำเหมืองแร่ถ่านหินในพื้นที่แห่งนี้ จะเกิดความเสียหายกับพื้นที่กับประชาชนชาวชาติพันธุ์อย่างเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน
หากการขาดน้ำประปาใช้ระยะเวลาเพียง สองสาม วันเนี่ยคงไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ถึงขนาดที่จะต้องมาหารือผ่านท่านประธาน
ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ภาคเกษตรกรเลย
แต่วันนี้เศรษฐกิจซบเซา
เห็นได้ชัดว่า พี่น้องประชาชนลำบาก
ทันทีที่การอภิปรายในสภาผู้แทนรัศดรสิ้นสุดลง
ไม่กี่อึดใจเราก็ได้เห็นเนื้อหา
ประเด็นการอภิปรายพร้อมภาพและเสียง

ทั้งเฟซบุ๊กทวิตเตอร์ยูทูป
เพราะแต่ละพักการเมืองมีทีมงาน
ตัดต่ออย่างรวดเร็วเพื่อสื่อสารถึงประชาชน

เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่พักการเมืองปรับตัว

แต่เข้าถึงกลุ่มคนได้หลากหลาย

ได้อย่างรวดเร็วและใกล้ชิด

อย่างนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วจากภักดิ์เพื่อไทย

มียอดผู้ติดตามสูงถึง สามหมื่น คน

แม้จะมีความเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลไม่มากนัก

คือการลงพื้นที่พบปะชาวบ้าน
ให้เห็นหน้าเห็นตากันโดยตรง
ส่วนฝั่งพักรัฐบาลอย่างภูมิใจไทย

โดยเฉพาะกับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค
ที่มักจะแสดงความเห็นส่วนตัวบนเฟซบุ๊ก
ในประเด็นที่สังคมกำลังสนใจ
และยังเดินหน้าพาลูกทีมลงพื้นที่โปรโมท
นโยบายกัญชาเสรีอย่างต่อเนื่อง

นอกจากพยายามปรับตัวใช้สื่อโซเชียลให้มากขึ้น
จากการเอาประเด็นการอภิปรายของสสในพรรคลงผ่านเพจหลักแล้ว
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพัก
ก็ยังเดินสายขึ้นเหนือร่องใต้

พรรคจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

กลยุทธ์ของแต่ละพักที่พยายามสื่อสารผลงานผ่านสื่อโซเชียล
ในด้านหนึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ที่จะได้รับข่าวสารจากภาคการเมืองโดยตรง
แต่อีกด้านหนึ่งอาจกลายเป็นหอกทิ้มแทงกลับ
ให้ผู้ที่เห็นต่างหยิบยกมาเป็นประเด็นโจมตี
ผู้บริโภคข่าวสารจึงต้องปรับตัวให้รู้เท่าทันสื่อชนิดนี้

ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน